สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเสี่ยโป้แล้วก็น้องอีฟนะคะมี การไปเปิดตัวครีมของเสี่ยโป้นี่แหละเปิดมายังไม่ทันครบอาทิตย์ดีเลยปั๊บเดียวเท่านั้นค่ะโดนเพจปลอมแอบอ้างชื่อนะคะแล้วก็หนักไปกว่านั้นเห็นว่าปลอมไลน์ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องเขาอีกให้โอนเงินมาซื้อผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ผู้เสียหายหลายรายเลยนะคะก็มีการ inbox inbox ค่ะ อืม มาต่อว่าเสี่ยโป้บ้าง มาแจ้งเรื่องนี้บ้างนะคะเสี่ยโป้ก็เลยต้องเสี่ยโป้และก็อีฟนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ จ้า
ของเสียโป้รวมถึงผู้เสียหายนะคะก็เดินทางมาจากจังหวัดชายภูมิกันเลยค่ะมายื่นเรื่องร้องทุกข์กันที่ปอทนะคะก็ดูกูแล้วกันว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะคะข่าวแบบนี้เจอกันบ่อยนะปลอมไลน์บ้างหลอกหาเงินหากินกันแบบนี้โอ้โหไม่ดีเลยนะคะก็หวังว่าจะจับได้ในเร็วนี้นะคะพวกที่ชอบหากินแบบนี้มีเยอะนะคะไม่อยาก